ส่วนข่าวนี้นะสงสารสงสารคุณตา
คือคุณตาแกก็อุตส่าห์ใจดีนะบ้านอยู่ใกล้กับจุดที่จะสร้างสะพาน
ปรากฏว่าคนงานจะมาขอเช่าที่ตรงบ้านตาเนี่ยคุณตา
พวกผมจะมาอยู่กันหกคนสร้างสะพานตรงนี้ขอเช่าที่หน่อยได้ไหม

ตาไม่คิดค่าเช่าที่นะแต่ให้จ่ายค่าไฟ
แต่ปรากฏว่าไงรู้ไหมสุดท้ายขนของหนีไป
ค่าไฟไม่จ่ายทิ้งไว้ประมาณเกือบ สามพัน
แล้วบ้านตาโดนตัดมิเตอร์ไฟค่ะ เจ็บปวด
ทีนี้อ้าวทำยังไงอะไม่มีแม้กระทั่งที่แบบ
โอ้โหจะเอาไฟมามาปั่นไฟเพื่อรดน้ำ
พืชผลทางการเกษตรของตาก็เน่าตายคาต้นอีก
คุณตาสำรานบุญล้อมค่ะอายุเจ็ดสิบห้าค่าไฟที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม

คุณตาอยู่ที่เขาสมิงที่จังหวัดตราดนะ
ร้องร้องเรียนนี่ค่ะค่าไฟนะ สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะ
ทีนี้เขาก็เลยร้องมาบอกว่าเนี่ย
เออนักข่าวเอ้ยสงสารตามากช่วยตาหน่อยเถอะ
เนี่ยตาโดนตัดมิเตอร์ไฟแล้ว
ก่อนหน้านี้นะคนงานมันจะมาสร้างสะพานข้ามคลองสวย
อยู่ใกล้บ้านตานั่นแหละมาขอเช่าที่ดินของตาจะอยู่

แล้วพออยู่ดีนะกุมภาที่ผ่านมา

หายไปหมดเลยทิ้งเอาไว้แต่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คุณตาพาไปดูจุดตรงนี้เป็นเหมือนกับ
สภาพที่มันเคยเป็นเพลิงพักมาก่อน
แล้วผ้าใบทำเป็นเหมือนกับผนังกั้นเข้าห้องน้ำอะไรแบบนี้
เศษขยงเศษขยะอยู่เต็มไปหมดเลย
นี่ค่ะพวกเสื้อผ้าเก่าก้นบุหรี่ขวดเบียร์ฝาเบียร์

ตาบอกว่าตานะอุตส่าห์ไม่คิดค่าเช่าที่ตรงนี้
ให้อยู่ไปเถอะสี่ห้าเดือนก็รู้แหละ
เดี๋ยวต้องสร้างสะพานจะได้ไม่ต้องเดินทางไกล
ตาบอกไปว่าเออพวกเองจ่ายแค่ค่าไฟมาอย่างเดียวก็พอละกัน
อยู่กันหกคน ปรากฏว่าตั้งแต่ตุลาใช่ไหมโอ้โห
เดือนตุลาเดือนพฤศจิกาอันนี้จ่ายค่าไฟช้า

หัวหน้าคนงานบอกว่าอ้าวตายังไม่ได้จ่ายค่าไฟตาอีกเหรอ

เดือนที่สามเดือนธันวาอันนั้นหัวหน้าหักตังค์เลย
จ่ายค่าไฟให้ตาก็ผ่านพ้นไปไม่มีอะไร

พอมาเดือนกุมภาสะพานเสร็จแล้วไง
พวกคนงานทั้งหกคนย้ายของออกไปกลางดึก
ตาตื่นเช้ามาตาก็เพิ่งเห็นว่าอ้าว
ทุกอย่างมันไปหมดแล้วแต่นี่คือสิ่งที่ทิ้งไว้ค่ะ
ค่าไฟ สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบสามสตางค์นี่แหละ

การไฟฟ้าเขาไปตัดมิเตอร์ตาออกไปแล้ว
เตอร์ไฟอะนะตาบอกว่าพอไฟไม่มี
ตาจะเอาไฟที่ไหนมาสูบน้ำรถต้นเงาะต้นทุเรียนล่ะ
เนี่ยมันออกลูกไม่ได้แล้วเน่าตายคาต้นเลย
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะยังไงดีอยู่กับความมืดอะ
อยากให้บริษัทที่ก่อสร้างสะพานเนี่ย
มารับผิดชอบให้กับลูกน้องด้วยแล้วพาไปดูสิ

ใช่ค่ะตาบอกตาทุกข์ใจมากเลยนะ
เออสงสารจริงๆค่ะ ครับครับ